แผนประกอบคำรับสาภาพแล้วแต่ตำรวจนะครับก็ต้องสอบสวน
แล้วผู้ต้องหาก็รับสาภาพในทุกข้อกล่าวหา
เราย้อนดูเรื่องของการสอบสวนกันหน่อย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณ

ตำรวจควบคุมฝูงชนแปดริ้วกว่าหนึ่งกองร้อย
เข้าดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่สาม
ตำบลสิบเอ็ดศอก อำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา
บ้านที่เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีถูกข่มขืนและฆ่าเสียชีวิต
ท่ามกลางสายตาชาวบ้านและเครือญาติที่ต่างไปรอเฝ้าดู
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังทราบข่าวการจับกลุ่มตัวนายสุพรชัยหรือแป๊กปากหวาน
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาได้เมื่อช่วงเช้า
ญาติและชาวบ้านต่างเฝ้ารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อย่างใจจดใจจ่อนานหลายชั่วโมง

หลังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ขอยกเลิกและเลื่อนกำหนดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพออกไปก่อน
ในระหว่างแถลงข่าวการจับกลุ่ม
เพราะหวั่นว่าผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรม
พร้อมเผยพฤติการของผู้ต้องหา
ที่เกาะเหตุข่มขืนและฆ่าเด็กอย่างเลือดเย็น
ในคืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ช่วงเวลา สองนาฬิกาถึงสามนาฬิกา
ผู้ต้องหาแอบเดินเท้าจากที่พักของตนเอง
ซึ่งอยู่ห่างประมาณหกร้อยเมตร
โดยใช้เส้นทางป่ากระถิ่นด้านหลังของบ้านที่เกิดเหตุ

ตรงไปยังประตูหน้าบ้านซึ่งถูกล็อกปิดตาย
ก่อนตัดสินใจเดินกลับมายังประตูข้างบ้านอีกครั้ง
พบไม่ได้ล็อกจึงเข้าไปภายในบ้าน
พบว่ามีห้องนอนของเด็กหญิงที่ไม่ได้ล็อกประตูเช่นกัน
ตัดสินใจเปิดเข้าไปภายในห้องนอน
พบว่าเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนอนหลับอยู่ภายในห้อง
จึงบุกเข้าไปใช้กำลังล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
ต่อมาผู้ต้องหาเกิดความกลัว
จึงใช้มือบีบคอและใช้มือปิดปากปิดจมูกเด็กหญิง
ก่อนที่เด็กหญิงจะขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
พฤติการของการก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
ก่อนลงมือฆ่าเพื่อปกปิดความผิดครั้งนี้
ยังเชื่อมโยงกับคำสารภาพของผู้ต้องหา
ที่บอกถึงเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุว่า
เคยพูดคุยกับเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่ร้านค้า

เมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศจึงเดินไปลงมือก่อเหตุดังกล่าว
ตำรวจใช้เวลานานร่วมสัปดาห์
นำไปสู่การคลี่คลายคดีจากผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่ตรงกับผู้ต้องสงสัยใน ยี่สิบหก ราย
ก่อนวางแผนสกัดจับกุมไว้ได้
เบื้องหลังประวัตินายสุพรชัยหนูน้อย
เคยต้องโทษคดียาเสพติดเมื่อปี สองพัน
และมีหมายจับคดีทำร้ายข่มขืน
กระทำชำราวที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อปี สองพัน
และก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีกครั้ง
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพัน
ก่อนหลบหนีมาก่อเหตุคมคืน

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน